ชาวบ้านเขาไปทำพิธีฝังดินซากรูปหล่อหลวงปู่สวงที่ถูกคนร้ายเนี่ยขโมยไปทิ้งเอาไว้ในบ่อร้าง
แล้วก็วอนผู้ใจบุญด้วยจัดสร้างรูปหล่อองค์ใหม่มาแทน
ค่ะ เอามาดูกันนะคะ ชาวบ้านเขามารวมตัวกันที่พระพลาชลาวรามนะคะ เป็นวัดนะคะ วัดประจำหมู่บ้านขวาว
นะคะอยู่ที่ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เขามาร่วมกันทำพิธีฝังดินซากรูปหล่อปูนปัสเตอร์
ขนาดเท่าตัวจริงของหลวงปู่สวง
ตเกจิชื่อดังซึ่งท่านเนี่ยมรณภาพไปนานแล้ว
หล่อหลวงปู่สวงองค์นี้เคยประดิษฐานอยู่ที่ในวัด
แต่ว่าโดนขโมยหายไปช่วงวันที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
จนกระทั่งเย็นวันเสาร์เนี่ยค่ะมีชาวบ้านไปพบค่ะ
เป็นซากรูปหล่อที่ถูกนำไปทิ้งเอาไว้ในบ่อน้ำร้าง
โอ้โหสะเทือนใจชาวบ้านอย่างยิ่ง
จากนั้น ชาวบ้านก็เลยช่วยกันนำขึ้นมาจากบ่อนะคะ
แล้วก็กลับมาทำพิธีฝังดินเอาไว้ที่บริเวณริมกำแพงวัดตรงนี้นะ
ชาวบ้านเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาถึงสาเหตุที่ว่ารูปหล่อของหลวงปู่สวงเนี่ยถูกขโมยไป
ส่วนใหญ่จะมองว่าคนที่ก่อเหตุเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่าสติไม่สมประกอบหรือเปล่า
หรืออาจจะมี มิจฉาชีพ ไหมมาแอบขโมยไปพิธีบวงสรวงแล้วจะทำประตูไหม
เพราะคิดว่าข้างในรูปหล่อเนี่ยอาจจะมีของมีค่าหรืออาจจะมีทอง
เหมือนในสมัยโบราณนะแต่บางคนก็เชื่อว่าหลวงปู่เนี่ยให้โชคบ่อย
ก็เลยโดนอุ้มไปทำลาย
เอาพูดง่ายๆพวกเจ้ามงเจ้ามือนั่นน่ะ ไม่พอใจอะไม่พอใจแล้วอะ
โชคนักใช่ไหมทำลายมันซะเลย
แต่มันก็แล้วแต่ความคิดของชาวบ้านเขาตอนนี้ไม่รู้ แหละ ว่าใครเป็น คนขโมย ไป คือ เรายังคงรักษาของดาบที่
และสาเหตุที่ขโมยไปขโมยไปทำไม
เพราะว่าตั้งแต่ที่ขโมยไปเนี่ยชาวบ้านที่เขามีความนับถือศรัทธาในหลวงปู่สวงเนี่ย

ถูกต้องค่ะก็อาจจะต้องร่วมสมทบทุนนะ
หรือว่าใครจะทำบุญเททองหล่อพระอะไรอย่างนี้
ก็สนใจก็ไปกันได้ที่วัดนี้

หลากหลายวิธีและความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปครับ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ถ้า ถ้าไปแล้วจะได้เห็นแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ อ่าถ้าเห็นแบบนี้ไหมไม่แน่ใจเห็นอาจจะเห็นต่างกันออกไป
แล้วแต่คนจุดค่ะ ลองลองจุดดู ไหมคะ จะให้จุดอะไร จุดประทัดเลย ได้แล้ว แต่ แล้วแต่เลยแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าจริงๆอะ ค่ะค่ะค่ะ ต้องไปจุดเอง เอาจุดธูปเสี่ยงทาย เออ ก็ได้ เหมือนกันนะ
หมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านและที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจแต่เรื่องโชคลาภอะไรเงี้ยชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าหลวงปู่สวงให้โชคบ่อยก็เลยอาจจะต้องไปที่หนึ่งจุดธูปเสี่ยงทายที่จุดอะไร ต่างๆนานาว่ากันไป ค่ะ
คนนับถือหลวงปู่สวงกันมากมายหลายพื้นที่นะคะ